ส่วนความยอดเยี่ยมนะครับของทีมฟุตซอลไทยในการไปเล่นที่อินโดนีเซียในรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
นัดสำคัญในนัดชิงแชมป์กลุ่มเราก็ชนะเวียดนามได้ครับ
เกมการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ซึ่งชนะมาด้วยกัน ทั้งสองทีมคนละสองนัดนะครับ
แต่ไทยเนี่ยประตูได้เสียดีกว่านะครับเสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มแล้ว
แต่เกมนี้สนุกเลยครับเพราะว่าเวียดนามนั้นนำก่อนครับ
ลูกทีมของมิเกลโรดิโกซึ่งอดีตก็เคยคุมทีมชาติไทยครับ
จากลูกเตะมุมนะครับเจินฟานวูมงเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์นาทีสิบสี่
จากนั้นจังหวะนี้ครับนาทีสิบเก้าเจษฎาชูเดชนะครับ
มายิงลูกโทษจุดที่สองครับจากการที่เวียดนามนั้นทำฟาวล์ ครบ
หกครั้งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงครึ่งแรก
และครึ่งหลังครับไทยแก้เกมมาดีครับได้ประตูจากฟรีคิกเมื่อสักครู่ของรณชัยจูวงศุกร์
แล้วก็ได้ อีกลูกหนึ่งครับ สามต่อหนึ่งครับ
ยิงฟรีคลิกเหมือนกันโดยเกียรติยศชะล่มเขตครับ

ปิดกล่องครับจากเจษฎาชูเดชครับ
ชนะเวียดนาม สี่ต่อหนึ่ง เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ
แล้วก็เข้ารอบรองไปพบกับอินโดนีเซียเจ้าภาพในวันที่เก้าพฤศจิกายนเวลา บ่ายสองครับ

ได้ยิงจุดโทษจุดที่สองเหมือนกันแต่ว่ายิงไม่เข้าครับ
หลังจบเกมเนี่ยปูปิสกุญซือของไทยก็พอใจผลการแข่งขันนะครับ
บอกว่าหากผ่านอินโดนีเซียในรอบรองได้นัดชิงน่าต้องเจอกับเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเกียรติยศแลมเขตครับที่นัดนี้ทำได้หนึ่งประตู
ยอมรับนะครับว่าทีมไทยนั้นต้องเจอบททดสอบมากมายกับการพบกับอินโดนีเซียอย่างแน่นอนครับ ด้วยกระแสของอินโดที่นี่ก็ค่อนข้างจะคนจะชอบในฟุตซอลมากเหมือนกันนะเพราะ เป็นเป็นน่าจะเป็นเกมที่ยากเลยครับเพราะว่าด้วยเสียงเชียร์ด้วยอะไรแล้วดูแล้วโดนกดดันเหมือนเหมือนเหมือนเราเล่นนอกบ้านเลยก็รู้อยู่ว่าแฟนบอลของอินโดแล้ว แฟนบอลของอินโดเขาเนี่ยคือเขาแบบ